ช่วงแรกวันนี้หน้าร้อนแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอากาศร้อนเนี่ย
คือบางที่เขาบอกว่าสภาพอากาศร้อนเขาก็เลยพลิกวิกฤตตรงนี้
จากความร้อนให้เป็นโอกาสในการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้จากอ่างเก็บน้ำธรรมดาเนี่ย
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบล่องแพร่ให้ชาวบ้านมานั่งแพร่
ร่องแพร่แบบเย็นกายสบายใจเลยจ้า ไปค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ
นี่คือแพร่ลอยน้ำที่อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจรอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
แพร่ลอยน้ำแห่งนี้นะคะเป็นแพร่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วก็การท่องเที่ยวแบบเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านได้มีรายได้ในช่วงหน้าแรงแบบนี้
โดยทางเทศบาลตำบลห้องแสงแล้วก็โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจร
ได้อนุญาตให้ชาวบ้านแล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารเข้าไปดำเนินการก่อสร้างเป็นแพลอยน้ำค่ะ
แล้วก็เปิดเป็นร้านอาหารด้วยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีร้านค้าร้านอาหารในแพรลอยน้ำกว่ายี่สิบร้านแล้วค่ะ
ว้าว ก็จะเปิดแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งทานอาหารอร่อย
เด็กชอบเนอะ นี่เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดแพร่มานะบอกเลยว่า
ในแต่ละวันได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวดีมาก
มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนเข้ามารับประทานอาหารแล้วก็พากันลงเล่นน้ำคลายร้อนเยอะมากเลยค่ะคุณ
ยังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวันอีกด้วย
ถือว่าเป็นผลดีนะเป็นผลตอบรับที่ดีจากชาวบ้าน
แล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหาร
ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงหน้าร้อน
แถมทำให้นักท่องเที่ยวได้มีสถานที่ท่องเที่ยว
ให้พักผ่อนคลายร้อนเพิ่มอีกหนึ่งที่

สำหรับใครที่อยากจะไปทานอาหารอร่อย
พร้อมกับสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะคะ
แล้วก็ลงเล่นน้ำแบบเย็นฉ่ำแบบนี้
ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกัน
อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจร
ตำบลห้องแซงอำเภอเริงนกทาจังหวัด

โอ้โหดูแล้วเหมือนอะไรนะเมาดีฟเลย
ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบแพร่ลอยน้ำเป็นแบบอยู่กลางน้ำเรียงไปเรื่อยอย่างนี้
แล้วก็ไปนั่งทานอาหารอร่อยกัน
งั้นเราเรียกว่าเป็นเมาดีฟอีสานได้ไหม ดีเหมือนกันนะได้บรรยากาศไปไหนไปไหนไป เมาดีฟอีสาน เมาดีฟเมาดีฟ ฮะ เมาดีฟ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีฟอีสานต้องพูดยังไงนะ เมาดีบ ถูกเลยว้าวเป็นภาษา

เมาดีบ ไปใส่ ไปใส่เมาดีบ อ๋ อ เมาดีบเมา ดีบ เมาดีบอ๋อยโสธรนะถูก ถูกต้องถูกต้อง เมา ดีบยโส ธรเมาดีบยโส ธร แมนแมนจ้า ถูกต้องของเขา เลยถูกต้อง ถูกต้อง